ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวนะคะ
หญิงสาวรายนี้อายุยี่สิบห้าปีออกมาเปิดเผยข้อมูล
บอกว่าคือเธอเนี่ยไปฉีดยาต่อมทอมซินอักเสบนะ
แต่ปรากฏว่าคือคุณหมอบอกว่าต้องฉีดที่สะโพกที่ก้น
ซึ่งตามปกติเธอบอกว่าเธอเคยฉีดแต่ที่ข้อพับ
แต่คุณหมอบอกเดี๋ยวฉีดข้อพับมันแรงไปยาแรงไป
ก็เลยให้ฉีดที่ตรงสะโพกแทน
แต่ทีนี้ที่มันแปลกก็คือว่า
ระหว่างที่ฉีดยารู้สึกเหมือนหมอเนี่ยจะทำอนาจารย์ด้วย
เพราะว่ามีการใช้อวัยวะเพศชายถูบริเวณก้นเธอ

แล้วปรากฏว่าเรื่องนี้พอเธอเปิดเผยออกมา

อ้าว มีคนเคยโดนก่อนหน้านี้ด้วย
เริ่มแรกเลยนะคะคือเหยื่อสาวรายนี้เล่าให้ฟัง

ไปรักษาทอมซีนอักเสบขอให้หมอฉีดยา
แต่ในห้องมีกันอยู่แค่สองคน
หมอให้ถอดกางเกงนอนตะแคงหันก้นให้หมอ
และให้เธอขยับตัวไปตรงขอบเตียง

และเอาอวัยวะเพศของผู้ชายมาถูด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวค่ะก็เลยไปพูดคุยกับเหยื่อสาวรายนี้
เล่าว่าเมื่อสามพฤษภาคม
เธอเนี่ยไปรักษาทอมซินอักเสบเพราะเธอเป็นบ่อย

แต่วันนั้นพอดีหมอไม่เข้าเวรเลย
ก็เลยตัดสินใจไปที่คลินิกนี้เพราะเธอเคยใช้บริการอยู่บ้าง
พอมาพบหมอก็บอกว่าจะฉีดยาให้ที่สะโพก
เธอสงสัยค่ะเพราะเธอเคยฉีดแต่ที่ข้อพับแขน
หมอบอกว่าถ้าฉีดข้อพับแขนมันฤทธิ์แรงเกินไป
จากนั้นหมอก็ให้ขยับจากกลางเตียงมาจนริมสุดขอบเตียง

กางเกงหมอมาแนบแถวก้นและขยับเอวไปมา
จนรู้สึกว่าอวัยวะเพศของหมอ
คือเริ่มแข็งตัวขออภัยนะคะต้องอำบรรยายอย่างนี้

พอฉีดยาเสร็จคุณหมอก็กลับไปนั่งโต๊ะจ่ายยา

มีแค่คลิปสั้นที่ถ่ายไว้ตอนแรก

พอเธอโพสต์ลงเท่านั้นแหละโอ้โหผู้เสียหายอีกแปดรายติดต่อเข้ามาหาเธอเลย
แล้วเล่าว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยอะค่ะ

ช่วยช่วยยืนหน่อยแล้วก็มันกางเกงมันลงมาถึงตรงไหน

ก็ประมาณประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าโอเคเท่าที่เรา ถกลงมาเหลือถึงตรงนี้
ใช่ประมาณนี้แต่พอสักพักเรารู้สึกแล้วสิ
อวัยวะเพศมันแข็งขึ้นพอมันเริ่มแข็งขึ้นเขาก็ยังถู
ถูอยู่อย่างนั้นตอนนั้นเรางงแล้วแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราโดนลวนลามแล้วอะ
เข็มข้างนี้แล้วก็นวดแล้วเขาก็เหมือนอย่างนี้
แล้วก็ถูถูอยู่อย่างนี้พอทุกอย่างเสร็จเขาก็เหมือนก้ม
แล้วก็บีบบีบอย่างเงี้ซึ่งหนูนอนหันหลังให้เขาอยู่ไง
ก็เหมือนตกใจแล้วเราหันหลังเขาอยู่จะดีดตัวอะไรก็ไม่ได้

มาฟังผู้เสียหายอีกรายผู้เสียหายอีกรายเนี่ยอายุสามสิบ
ก็เปิดเผยพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าเธอรักษากับนายแพทย์คนนี้มาตั้งแต่มัธยม
เธอก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะเป็นการลวนลาม
แต่เมื่อปีที่แล้วเธอไปรักษาอาการปวดขาแล้วหมอให้นอนราบกับเตียง
จากนั้นคือดัดขาขวาของเธอขึ้นจนทำให้ชุดกระโปรงที่ใส่อยู่มันถลกขึ้นมาแล้วเธอโป๊อะค่ะ
แล้วหมอคนนี้เอาเป้ามาแนบอีกทำให้เธอตกใจมาก
พอมาเจอเคสของคนคนนี้ล่าสุดนี้เลยมั่นใจว่านั่นน่ะเธอถูกลวนลามแน่ๆนะคะ
ทางเพจหมอแหลปแพนด้าเองก็บอกว่ามีผู้เสียหายแจ้งข้อมูลมาอีกสามคน
ซึ่งผู้เสียหายพร้อมให้การเป็นพยานกับพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อผู้หญิงของนายแพทย์คนนี้ด้วยนะคะ โอ้โห

ตามปกติถ้าเป็นแพทย์ผู้ชายส่วนใหญ่ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ย
เขาจะต้องให้ผู้ช่วยพยาบาลหรือนางพยาบาลมาอยู่ด้วยนะคะ ในกรณีทำการรักษาไม่อยู่
อยู่ในห้องตรวจจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ
เดี๋ยวต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบนะเรื่องนี้